คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่ะเป็นเหตุฆาตกรรมที่ไม่น่าเชื่อว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นคุณตาอายุตั้งเจ็ดสิบแล้ว
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสาเหตุมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
คุณตาวัยเจ็ดสิบเอาค้อนทุบหัวหญิงสาววัยสามสิบเจ็ดจนเขาตาย เฮ้ย
โดยอ้างเหตุผลว่าหึงหวง
รู้จักกันคุยกันคบหากันหลังๆฝ่ายหญิงไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วย

เอาค้อนทุบหัวเขาเลยนะแล้วไม่จบแค่นั้น
ห่อศพเอาไว้ เรียกตุ๊กตุ๊กให้มารับ อ่า
คงจะอำพลางศพแล้วบอกตุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูป

บอกว่าศพคือพระพุทธรูป
ตุ๊กเขาไม่เชื่อเขาก็แจ้งตำรวจค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสนปทุมวันไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักไม่มีชื่อ
ริมถนนรองเมืองเขตปฐุมวันกรุงเทพ
เป็นอาคารพาณิชย์ห้าชั้นแบ่งเป็นห้องเช่าครับ
พบร่างของผู้เสียชีวิตถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนอย่างมิดชิดเลย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเกรดสุดาศรีวรกุลอายุสามสิบเจ็ดปี
ใบหน้าถูกตีด้วยของแข็งจนเขียวช้ำทั้งหน้า
เลือดไหลเยอะมากนะคะแล้วก็มีค้อนอยู่ข้าง
ผู้ก่อเหตุค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้
ในเชยดัทธุยาวัฒน์อายุเจ็ดสิบปี
เป็นคนขับแท็กซี่ค่ะ อายุตั้งเจ็ดสิบแล้วอะผู้ก่อเหตุอะอืม
เขาอ้างว่ารู้จักกับผู้ตายมาระยะหนึ่งแล้ว
แต่ว่าทะเลาะกันผู้ตายน่าจะปันใจให้ชายอื่น
เพราะว่าไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วย
ก็เลยโตเถียงกันหึงหวง
เพราะว่ารู้ว่ามีผู้ชายคนใหม่มาติดพันธุ์ฝ่ายหญิง
ก็เลยเอาค้อนปอนที่วางอยู่ในห้องตีหัวทุบหัวฝ่ายหญิงเข้าไป
คือเน้นทุบที่หัว สามถึงสี่ ครั้ง โอ้โห
ตีที่ขาอีกจนฝ่ายหญิงสิ้นใจ
จากนั้นเอาผ้าปูที่นอนที่อยู่ในห้องห่อร่าง
เรียกคนรู้จักที่เป็นคนขับตุ๊ก
บอกมาช่วยหน่อยมาช่วยขนหน่อยเนี่ยเป็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่เลย

พอตุ๊กมาช่วยขนตุ๊กบอกว่า
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วขามันนิ่ม
พระพุทธรูปอะไรอะขามันนิ่ม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พระพุทธรูปคนขับตุ๊กตกใจมากนะ

รีบโทรศัพท์บอกคนรู้จักบอกชาวบ้านให้แจ้งตำรวจค่ะ

แต่เรื่องเหตุผลว่าฝ่ายหญิงไม่ร่วมหลับนอนด้วย
ปันใจให้ชายอื่นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
ฝ่ายหญิงเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้ว
ไปเจอนายจรูนอายุห้าสิบหกปี
อยู่ข้างห้องของผู้ก่อเหตุเลย
พาทีมข่าวของเราขึ้นไปดูห้องที่เกิดเหตุ
ในห้องเนี่ยข้าวของเครื่องใช้บัตรประชาชน
สมุดบัญชีธนาคารของผู้ก่อเหตุยังอยู่
ข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิงบางส่วนยังอยู่

ผนังห้องหัวนอนพื้นห้องนะคะ
ลูกสาวของแม่ค้าที่รู้จักกันโทรมาบอก
ตอนนั้นไม่เชื่อนะก็ถามกลับไป
รู้ว่ามีคนขับตุ๊กไปเล่าให้แม่ค้าฟัง
ว่าในเชยจ้างให้ไปขนพระพุทธรูปแต่สุดท้ายคือศพ

ห้องเปิดอยู่กลางห้องเห็นห่อผ้ารูปร่างคล้ายคนจริง
โอ้โหคุณผู้ชมนายจรูนบอกว่าผมไม่รู้จะทำยังไงอะ
เอาเท้าไปเคลียร์ดูว่าคืออะไรกันแน่ศพคนจริงหรือเปล่า

แล้วบังเอิญในเชยกลับมาพอดี
กลับมาพร้อมกับคนที่จ้างให้ช่วยขนศพ
ชาวบ้านเลยช่วยกันรวบตัวในเชยเอาไว้ แกก็ไม่หนีไปไหนแกก็เฉย ก็ให้ ตำรวจจับเลย ไม่มีไม่มีท่าที เพราะ ผมก็ เพราะผมก็เอาเอายึดเอายึดกุญแจรถแท็กซี่ไป แกก็ พูดจาก็พูดจาให้ตำรวจฟังทุกอย่างให้กันไม่มีท่าที หลบหนี อืมเหมือนยอม จำนน แล้วอ่า พูดจาอะไรไหม
เพราะว่าแกก็ก็บอกเขาถามทำไมลุงลุงเคไปทำเขาอย่างนั้นไปทำเขาทำไม

ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อาคารใกล้ใกล้กับอาคารห้องเช่าที่ในเชยเป็นคนอยู่แล้วก็ก่อเหตุนะคะ

เห็นตัวคุณเกดสุดาฝ่ายหญิงอะนะคะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่
ก็ลงจากรถแท็กซี่สีเหลืองที่ว่าจ้างมาให้มาหาในเชย

แล้วกลับไปจ่ายเงินค่าแท็กซี่แล้วก็เดินขึ้นห้องไป
จากนั้นจนเวลาสักประมาณสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพในเชยเดินไปที่รถแท็กซี่เขียวเหลือง

ว่าเป็นช่วงที่คนขับตุ๊กปฏิเสธไม่ยอมช่วยขนศพ
เพราะรู้ว่าเป็นศพไม่ใช่พระพุทธรูป
เชยก็เลยเดินไปที่รถคงจะกำลังคิดหาทางขนศพลงมา
แล้วก็คุยกับคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่แป๊บหนึ่ง
ช่วงเวลาตามกล้องก็คือสองทุ่มห้าสิบห้าครับ
พอสองทุ่มห้าสิบแปดในเชยขับแท็กซี่ของตัวเองออกไป

เกือบจะเฉียวรถอีกคันที่ขับเข้ามาในซอยอะ
ก็น่าจะเป็นช่วงที่ขับรถไปรับคนที่ว่าจ้างมาช่วยขนศพ

กลับมาถึงตำรวจรอเต็มพื้นที่แล้วค่ะ

โดนจับใส่กุญแจมือตอนห้าทุ่มกว่า

นี่แกคิดว่าคนจะเชื่อเหรอว่าพระพุทธรูป
พี่อุ๋ยดูสิบอกพระพุทธรูป

ค่จับแค่ยกก็รู้แล้ว
หรือว่าแม่คิดว่าจะเป็นพระนอนอย่างนี้เหรอ
คิดว่าแต่มาจับความแข็งใช่ไหม

ทีนี้ค่ะวันนี้ทีมข่าวได้คุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็ไปติดต่อขอรับศพลูกสาวที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
น่าจะรับศพได้พรุ่งนี้เพราะว่าทางสถานที่จัดงานศพยังไม่พร้อม
แม่บอกว่าที่ผ่านมาก็พอจะมองออก
ว่าลูกสาวคบหากับในเชยจริง
เพราะว่าเขาเคยมารับมาส่งลูกสาวที่บ้านอยู่บ่อย
ครั้งที่สองที่เจอเนี่ยในเชยพูดกับแม่ว่า
อยากให้ลูกสาวไปอยู่ด้วยกันจังเลย
แล้วจะหาเงินมาผูกข้อไม้ข้อมือนะ

เพราะรู้ดีว่าลูกสาวไม่คบใครจริงจัง
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเชยโทรไปหาแม่
บอกว่าช่วยคุยกับลูกสาวแม่ให้หน่อย
ลูกสาวแม่ไปหาผู้ชายคนอื่น
แม่ก็ปฏิเสธนะคะ จนเนี่ยมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขาบอกอยู่ห้องนั้นห้องนี้ตรงนั้น
ผมรู้ไปกับผมเดี๋ยวผมพาไปเขาว่าอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วแม่ก็ไม่อยากจะไปหรอกเพราะว่าเราไม่อยากจะไอ้นี่ เพราะเรา ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แม่อยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างเรื่องนี้คะ ก็ให้เขาทำไปตามไอ้นี่เขา เพราะ จะเราก็ไม่อยากจะไอ้นี่อะไรแล้วล่ะเพราะคนมันก็เสียไปแล้วอะมันก็เอากลับมาไม่ได้อยู่แล้ว ถึงที่สุด
โกรธแค้นไปมันก็ไม่ได้มีอะไร
ก็ถือว่าเขาหมดกรรมหมดเวร
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปเจอตัวคนขับตุ๊กที่เข้าไปเห็นเหตุการณ์นะคะ ครับ

เขาบอกว่ารู้จักกับในเชยผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าเคยให้บริการรถตุ๊กเป็นประจำ
เคยจ้างให้ไปช่วยขนของที่ห้องมาแล้วครั้งหนึ่ง
วันเกิดเหตุในเชยโทรศัพท์มาบอกว่า
มาช่วยหน่อย ช่วยขนพระพุทธรูปหน่อย
พอไปถึงไปช่วยขน ยกช่วงขา อ่า
ตกใจเลยทำไมองค์พระถึงนิ่มขนาดนี้

รีบหนีออกมาจากห้องเลยอะค่ะ

ขึ้นเป็นขาคนแล้วผมก็ ลงมาเลย

กลัวเขาทำร้ายไหมถ้าเกิด
ก็คิดอยู่ครับ

ทางผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันบอกว่า
ผู้ต้องหาก่อเหตุเพราะความหึงหวงจริง

แล้วก็ตามหาค้อนที่ผู้ก่อเหตุเอาไปทิ้งไว้
เขาบอกทิ้งเอาไว้ในคลองแถวที่พัก
ในเชยปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เลยนำตัวไปขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้ฝักขัง
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ
อายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะในเชยผู้ก่อเหตุ

มีเรี่ยวมีแรงขนาดโอ้โหฆ่ากันตายอย่างนี้เลยเหรอ